งัดสู้เลยครับ เอาละครับ
แล้วโดนขวางหน้าอีกครั้งครับแก้ไม่ได้ครับ
นี้จังหวะขวางหน้าของธนาคิดถึง
พยายามจะงัดหมัดมาเป็นตัวช่วยตัวเสริมกับศ

ครับเดินหน้าเวียงหมัดเข้ามาอีกครั้งล็อกตี
พอหลวมเข้ามาวงในพื้นที่ของเขาเลยครับ

สปีดแทงเข่านี่ต้องบอกว่ารวดเร็วถึงใจครับ

โอ้ดูครับจังหวะขวางหน้าของแกแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายแล้วตัดล่างเททิ้งเลยครับ
เสียหลักล้มลงไปครับทางด้านเพชรภูพาน

ต้องบอกว่าช้าลงไปอย่างชัดเจนเลยครับทางด้านเจ้าเพชรภูพาน
จังหวะกดแขนแล้วเสียบเลยครับดูครับแม่เสียบซ้ายเสียบขวาของคิดถึง

วนออกมาครับทางด้านเพชรภูพาน
มาเอาละครับ โอ้ต้องบอกว่ายกแข้งยกขานั้นช้าลงไปครับ
ล็อกในได้พยายามจะเหน็บด้วยเข่าซ้ายเข่าขวาแล้วครับคิดถึง
เพชรผู้พันยังไม่ละความพยายามครับขยับเข้ามา เหน็บเข้าไป
ประคองเกมแล้วครับทางด้านเจ้าคิดถึง
พยายามจะถีบซ้ายไว้แล้วครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับครบห้ายกเรียบร้อยแล้วครับ
คู่เอกนำรายการครับระหว่างทางด้านคิดถึงสิทธิ์พ่อเหล็กครับ
กับทางด้านเพชรภูพานสิทธิ์อชัย

ดูภาพช้าก่อนต้องบอกว่ายกนี้เนี่ยทางด้าน
เพชรสุพรรณก็พยายามจะเปิดเกมในต้นยกแต่โดนฟันศอกดักเข้ามาครับ

นี่ครับแล้วกดมาแทงด้วยซ้ายฟันด้วยขวา
เล่นหนักๆขู่รุ่นน้องครับทำเอาแผ่วเลยครับ
ถึงแม้ว่าพยายามจะเดินเน้นนะครับหมัดและศอก
Five rounds of action. We go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner. คิดถึงศิษย์พ่อเล็ก.